ถนนแถวแถวทางขึ้นสะพานภูมิพลนึกสนุกขึ้นมาวิ่งไล่จับรถพ่วง เดี๋ยว วิ่งไล่
รถพ่วงเอาไปดูภาพไปดูภาพน้องกลุ่มนี้หน่อย
คือมันเสี่ยงต่อการถูกรถทับจริงคุณผู้ชม

นั่นสินะฮะเนี่ยฮะคุณเห็นไหมคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นผู้หญิงนะเขาบีบแตร่เตือนตะโกน
เห็นไหม เออเนี่ยเห็นไหม

คือผู้หญิงเห็นเขาก็ตกใจอะครับเพราะไม่คิดว่าหนูน้อยคนนี้จะวิ่งไล่จับรถพ่วงเล่นนะครับ
แล้วเด็กก็วิ่งกลับมาแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดตะโกนมานี่มานี่เนี่ยมีคนเรียกเธออ่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเรียกน้องกลับไปนะครับ
แม้รถคันนี้จะไม่ได้วิ่งเร็วมากคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดพลาดแล้วน้องล้มไปเนี่ย
รถทับเลยนะรถทับเลยนะครับอาจจะกลายเป็นความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
คลิปนี้บอกว่าหนูน้อยเนี่ยบ้านอยู่ริมถนนตรงทางขึ้นสะพานภูมิพล
สายตาแม่แป๊บเดียววิ่งออกมานอกบ้านและจับรถพ่วงเล่นต้องบีบแตร่เตือน
เป็นอุทาหรณ์นะฮะนี่ระวังโดนรถชนเอานะนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มีเด็กเล็กในปกครองลูกหลานนะครับ
แล้วบ้านริมถนนระวังคือความซุกสนของเด็กอะนะ
ไม่รู้ว่ามันคือความไม่ปลอดภัยก็วิ่งไล่จับรถบรรทุกรถพ่วงเล่นแบบนี้
ฝากคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลบุตรหลานด้วยนะครับ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ